มาดูเรื่องของการค้นพบสัตว์แปลกๆ สัตว์ใหม่ๆ สัตว์ที่เล็กที่สุดในโลกในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ในประเทศไทยมีค้างคาวคุณกิติแต่ว่าอยู่ที่กาญจนบุรี

แต่มีไปเจอที่ใหม่อีกนะคะที่น้ำตกทานโบกอุทยานแห่งชาติทานโบกขรณีอ่าวลึกกระบี่ค่ะ
ตอนนี้กำลังดูอยู่นะคะว่ามันเป็นค้างคาวคุณกิติหรือเปล่าหรือเป็นค้างคาวประเภทอื่น
เพราะดูแล้วดูไปดูมาเขาบอกว่ามันเล็กกว่าค้างคาวคุณกิตินะก็รอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพค่ะที่ได้รับจากไกด์ท้องถิ่นเขาบอกว่าเขาไปเจอค้างคาวนะคะแถวน้ำตก
เป็นค้างคาวที่มีขนาดเล็กมากมากเลยนะคะและจากการตรวจสอบเนี่ยเขาก็เห็นเขาถ่ายภาพไปเนี่ยนะ
เขาเห็นมันเกาะอยู่ตามผนังถ้ำประมาณยี่สิบตัวถ่ายภาพไว้แบบนี้แต่ว่าด้วยความสูง
ถ้ำมันค่อนข้างสูงไงเขาก็เลยมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เลยปีนขึ้นไปเลยค่ะ
สูงจากพื้นเนี่ยประมาณสิบเมตรแล้วก็ไปถ่ายแต่ก็ถ้าใกล้มากเกินไปเดี๋ยวมันบินหนี
ก็เลยถ่ายได้แค่ระยะเท่านี้ก็เลยทำให้เห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นกระบี่
บอกว่าค้างคาวที่พบในถ้ำพระพุทธบาทที่ไปเจอเนี่ยมันเล็กมากมีสีน้ำตาลอมแดงปีกสีดำ
แต่ช่วงหัวมองไม่ค่อยชัดเจนว่ามันเป็นสีอะไร
พอเอาไปเปรียบเทียบกับค้างคาวคุณกิตติพบว่าขนาดใกล้เคียงกัน
ลักษณะก็คล้ายกันมากด้วยเนี่ยนะคะเบื้องต้นแจ้งให้ทางอำเภออ่าวลึกและกรมอุทยานรับทราบ
เพื่อส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบพิสูจน์สายพันธุ์และหาทางอนุรักษ์ต่อไปเนี่ยพอขยายออกมามันเป็นตัวสีแดงๆดำๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
สำหรับค้างคาวคุณกิติอ้างถึงเขาหน่อยเนี่ยนะคะหรือค้างคาวหน้าหมูเป็นค้างคาว
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก
ลำตัวยาว ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตร
มิลลิเมตรนะคะก็คือตัวเขาเนี่ยแค่สามเซนติเมตรเท่านั้นเอง

มีสีน้ำตาลปนแดงเรื่อหรือสีเทา

อุปนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
ในประเทศไทยตอนนี้เจอที่ขออภัยนะคะกาญจนบุรีเท่านั้น
แต่เนี่ยครั้งล่าสุดมาพบที่อ่าวลึกกระบี่
ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นค้างคาวคุณกิติไหม
หรือเป็นค้างคาวชนิดอื่นเพราะมันเล็กมากจริงค่ะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์กันต่อไปเนี่ยนะคะ